นำเสนอหมูปลาร้าโอ้โหน้ำปลาร้าเด็ดที่จิ้มลงไป
รวมไปถึงผักสด ทานกับข้าวเหนียวอุ่นหน่อยนะ
โอ้โหเด็ดอร่อยมากแต่ว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน

เนื้อหมูอะไรพวกนี้ค่ะพี่หมักเองพี่ทำเอง
ปลาร้าพี่ก็ทำเองทั้งเนื้อทั้งหมูเนี่ย
พี่เน้นแบบย่างแบบฉ่ำเลย
ครั้งที่ลูกค้ามาปลื้มทุกท่านเลยค่ะ
อร่อยนุ่มหอมหวาน

เป็นเจ้าของร้านหมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่นะคะ
นานแล้วค่ะประมาณสามปีตรงนี้นะคะ
มีเนื้อหมู มีมันเนื้อ มีแหนม
มีไส้อั่วมีหมูยอมีแหนมปลากาย
เนื้อที่ร้านของพี่ใช้ส่วนสันใน
มันเนื้อของพี่จะเป็นมันเนื้อที่มันเป็นวุ้น
อย่างเรื่องหมูเนี่ยพี่ใช้ส่วนสะโพก
ส่วนสะโพกจะเป็นเนื้อที่นุ่มที่สุดในบรรดาหมู
ส่วนผสมการหมักของพี่พี่จะเน้นวัตถุดิบ
ที่ทำให้เนื้อนุ่มหมูนุ่ม
เพื่อให้มันเข้าไปในเนื้อค่ะ

มันก็จะพอเราไปย่างปุ๊บมันก็จะฉ่ำ

ถ้าเกิดไฟแรงไปมันก็จะไหม้ไป
ถ้าเกิดไฟอ่อนไปข้างในมันก็จะไม่สุก
ทั้งเนื้อทั้งหมูเนี่ยพี่เน้นแบบย่างแบบฉ่ำเลย
ไม่แห้งมากทุกอย่างมันเกี่ยวกับวัตถุดิบหมดเลย

เนื้อล้วนมันล้วนเนื้อติดมันขายไม้ละยี่สิบ

อย่างเซตหมูเนี่ยเซตเอสก็ร้อยสามสิบห้าบาท

สิบ เซต L สองร้อย
ที่ร้านพี่จะมีน้ำจิ้มปลาร้าต้มสุก

ขอฝากร้านหมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่ด้วยนะคะ
ร้านอยู่แถวบ่อนไก่พระรามสี่ค่ะ
ร้านพี่จะเปิดประมาณ สิบเอ็ด โมง ปิด สี่ ทุ่ม

ร้านพี่จะปิดทุกวันจันทร์นะคะ
อย่าลืมมากินหมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่นะคะ ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ อาปากค้างเลย น่ากินอะ น่ากินมากเลยอะแล้วดูแซ่บดูนัวดูแบบฉ่ำมาก

คุณซื้อสองไซส์สองอันรวมกัน

ลองทานกันดูกับร้านนี้นะครับ
หมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่